อุบะดอกไม้ทัศน์เป็นงานประดิษฐ์อีกรูปแบบที่ถือว่าเป็นงานครัวตอง
เพราะเป็นการประดิษฐ์เครื่องใช้จากวัสดุทองเหลือง
โดยอุบะดอกไม้ทัศน์เป็นงานครัวตองประเภทงานหัตถสิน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
ซึ่งอุบะดอกไม้ทัศน์นี้มักจะนำไปใช้เพื่อการตกแต่งสำหรับหัวโขนหรือเสียนครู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
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน